ส่งกำลังใจต่อให้กับครอบครัวของพี่บีน้ำทิพย์กันบ้างนะคะ

ที่ได้สูญเสียคุณพ่อปัญญาวัยเจ็ดสิบปี
ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและโรคประจำตัวค่ะ
คุณพ่อได้เสียไปเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดค่ะบีน้ำทิพย์ก็ได้เผยสภาพจิตใจ

เนื่องจากว่าได้เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว
เพราะว่าคุณพ่อเองก็มีหลายโรครุมร้าว
ซึ่งแม้ว่าเธอจะไม่ได้ใกล้ชิดกับคุณพ่อมากนักนะคะ
เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กค่ะ
แต่ก็คอยถามถ่ายเกี่ยวกับอาการป่วย

เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้มาโดยตลอดนั่นเองค่ะ

แล้วก็เราก็ทำการดูแลรักษาตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
หลายปีแล้วค่ะแล้วก็ทำใจประมาณนึงแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงท่านเป็นเยอะมากเลยอะค่ะไม่ค่อย

อย่างที่บอกก็ไม่ได้สนิทกับพ่อเยอะขนาดนั้นนะ
เพราะว่าจริงแล้วคุณแม่อยู่กับคุณแม่ตอนเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็มีอาการแบบถามไทยอะไรอย่างนี้ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ดูแลแบบทุกอย่างค่ะเท่าที่จะทำได้
เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้อะค่ะ อยู่กับคุณพ่อตลอดเลย
เป็นคนดูแลตลอดเลยค่ะคุณแม่ดูแลตลอด
ตอนที่มีงานศพคุณพ่อค่ะก็มีงานทุกวันเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนก็จะเป็นห่วงว่าเรามาทำงานได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เราจะมาแบบเศร้าหรือเราจะมาท้อหรือเราจะมาเหนื่อย
แล้วทุกคนจะต้องมารอเราคนเดียวไม่ได้
เพราะว่าเราต้องเราต้องโตอะค่ะเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะ

เป็นคนที่มีความคิดเด็ดเดี่ยวแล้วก็

มาดูเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซฮิมกันบ้างดีกว่า

เจ้าตัวบอกเลยว่าก็ยังไม่มีอะไรหวือหวามากมายนะ
เมื่อช่วงปีใหม่ก็ได้ไปร่วมทริปญี่ปุ่นด้วยกัน

คุณฮิมนี้นะคะไม่เคยเอ่ยปากขอของขวัญอะไรเลย

ว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษก็ไม่เคยค่ะ
ปีนี้เจ้าตัวก็เลยมอบคำโวยพรหวาน
เป็นของขวัญแทนใจก็แล้วกันจ้า
ไม่มีเลยแต่ว่าจริงก็อยู่ด้วยกันค่ะ

ก็อยู่ด้วยกันจริง ช่วงปีใหม่

แล้วก็เหมือนเป็นวันเกิดของเขาพอดี

คุณทิมเป็นคนที่เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย
พอเราบอกว่าเออเอานี่ไหมอันนี้ไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็จะห้ามซื้อไม่ต้องไม่ต้องการอะไรเลยอย่างนี้

เป็นคนแบบติดดินมากเฉยมากอะไรอย่างนี้

ว่าคำโวยพรน่าจะดีที่สุดสำหรับวันเกิดเขาค่ะ
เติมความหวานให้กันวันละนิดวันละหน่อยของขวัญอะไรพิเศษก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะ
เพราะว่าความรักที่ให้เนี่ยพิเศษสุดแล้วนั่นเองนะคะ

อยากจะทะนุถนอมความรักนี้ให้เป็นเหมือนความรักครั้งสุดท้าย